คุณผู้ชมจริงตอนนี้หลายคนได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เงินลดไม่พอบางคนถูกเลิกจ้าง
รายจ่ายมันยังมีแต่ว่ารายได้เป็นศูนย์
แล้วบางทีพอไม่มีรายได้เข้ามาก็ไม่รู้จะทำยังไง
ห้องเช่าก็อยู่ไม่ได้ต้องพากันมานอนที่สวนลุม
อย่างที่อาจารย์สุภาพได้เล่าให้ฟังไปในเบรกที่แล้ว
ทีนี้นักข่าวของเราก็ได้ไปที่สวนลุมนะคุณผู้ชม
เจอคุณเป็นผู้ชายคนนึงค่ะพนักงานขับรถอายุสี่สิบสี่ปี
เขามากันทั้งครอบครัวเลยนะมีตัวเขามีภรรยา
แล้วก็มีลูกลูกยังสามขวบอยู่เองค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ห้องเช่าแล้วเพราะว่าตกงาน
แล้วต้องมาอาศัยนอนอยู่ที่สวนลุม
รอคนมาแจกข้าวเพื่อกินข้าวประทังชีวิต
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะอยากได้เงินนิดหน่อย
เอาไปซื้อนมให้ลูกก็ยังดีเพราะว่าลูกยังเล็ก
ส่วนตัวผมกับเมียเนี่ยไม่เป็นไร
มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแจกมาผมก็กินได้ประทังชีวิตได้
แล้วก็ที่ต้องมาอยู่ที่สวนลุมกัน

คือมีอีกหลายคนที่มารออยู่ที่สวนลุมเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือก่อนหน้านั้นที่ทางกรุงเทพมหานครบอกว่าจะจัดระเบียบ
สำหรับคนที่จะมาแจกสิ่งของแจกอาหารเนี่ย
สวนลุมเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเอ็ดจุด
ที่จะจัดระเบียบให้คนมาแจกอาหารตรงนี้
ก็เลยคนที่เขามีความหวังอยากได้ของอยากได้อาหารประทังชีวิต

จริงสวนลุมมันปิดนะเข้าไปข้างในไม่ได้
แต่พื้นที่สนามญาติตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยคนคือแบบมานอนกันเลยนะคะ
แล้วเคยไปถามด้วยว่าเอ๊ะพี่แล้วพี่อาบน้ำยังไง
เขาบอกว่าเวลาจะอาบน้ำก็ไปห้องน้ำวัด
นอกจากนอนสาราวัดบางทีก็มานอนตรงนี้ค่ะ
คือคนไร้บ้านคนตกงานนี่ไปปักหลักรอแล้วก็ใช้เป็นที่นอน
เผื่อมีใครใจบุญจะมาแจกอาหารเนี่ยนะคะ
ก็จะได้รับอาหารไปกินประทังชีวิต
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยจะมีคนมาแจกข้าวแจกอาหารอยู่เป็นประจำ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปคุยกับในหลิวอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวสุรินทร์ก็พาดูสิคะทั้งลูกเมียเนี่ยนอนอยู่ที่นี่
ซึ่งคุณหลิวเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
ก่อนหน้านี้ผมเป็นพนักงานขับรถให้กับเจ้าของร้านอาหาร
แต่พอมันเกิดโควิดร้านอาหารที่ผมทำอยู่ก็ถูกปิด
แล้วผมก็เลยโดนเลิกจ้างอย่างกระทันหัน
ผมเข้าใจนะ ว่านายจ้างต้องทำแบบนี้
ตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าจะพาลูกเมียกลับสุรินทร์
แต่พอมันติดพรกรฉุกเฉินผมจะกลับยังไง
มันกลับไม่ได้รถที่จะกลับบ้านก็ไม่มี
แล้วตอนนี้เนี่ยผมแล้วก็เมียก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน
งานก็ไม่มีทำเชื่อไหม
ผมเดินไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ

แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อไม่มีงานก็ไม่มีตังค์ค่ะ
จะเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวก็ไม่ได้
ก็เลยพาลูกเมียมานอนรอรับของบริจาค

ก็เก็บตังค์เอาไว้ซื้อนมให้ลูกกิน
ส่วนผมเนี่ยมีอาหารแห้งมีข้าวก็กินกันสองคนผัวเมียเนี่ยนะคะ

พี่พี่ไม่ห่วงลูกเหรอพี่กลัวติดโรคหรือเปล่า
ซึ่งคุณหลิวเขาก็บอกว่าผมก็ห่วง
แต่ถ้าเกิดว่าจะทิ้งไว้ที่บ้านเช่าก็ไม่ได้
มันเป็นบ้านสังกษีแล้วมันร้อนเหลือเกิน
ลูกอยู่ไม่ได้หรอกมันไม่มีทางเลือกแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ถ้าเกิดว่าไม่ออกมาไม่ทำแบบนี้ก็อดตายไม่มีกิน
ก็เลยเลือกที่จะพาลูกมาอยู่ด้วย
ซึ่งตอนนี้ทั้งในหลิวแล้วก็ครอบครัว
บอกว่ายังไงก็คงต้องปักหลักอยู่ที่สวนลุมต่อ
เอาชีวิตรอดไปวันต่อวันแบบนี้ก่อนมีใครมาแจกของก็มีกิน
เพราะไม่รู้ว่าจะดิ้นไปทางไหนจนกว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลาย
เมื่อไหร่ที่รัฐบาลประกาศผ่อนคลายการปลดล็อกเอากลับบ้านได้
จะรีบพาครอบครัวกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดที่สุรินทร์
เพราะว่าตอนนี้ที่กรุงเทพก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
การงานการเงินมันเท่ากับศูนย์หมดเลย
อย่างน้อยถ้าเกิดว่ากลับบ้านไปเนี่ยยังมีที่ซุกหัวนอนยังมีข้าวกิน
ตอนนี้ในหลิวบอกว่ามาอยู่ที่สวนลุมได้สี่วันแล้วนะคะ
แล้วไม่ใช่ครอบครัวเขาครอบครัวเดียวไงยังมีครอบครัวอื่น
คุยกันเนี่ยคนที่มาอาศัยนอนที่สวนลุมก็บอกว่าตกงาน
บางคนนะเป็นพนักงานฝ่ายบุคคลของบริษัทก็มีนะคุณผู้ชม
แต่ถูกเลิกจ้างแบบกระทันหันแล้วมันตั้งหลักไม่ทันจริง
ก็มาอยู่ที่นี่ยิ่งช่วงกลางวันเนี่ยนะคะจะมีคนมาอยู่ตรงนี้เป็นร้อยเลยค่ะ
รอให้คนใจบุญมาแจกอาหารนะคะ